ส่วนที่นี่เขาก็ช่วยกันนะฮะปันสุข โครงการปันความสุขสู้ภัยโควิดของตำรวจที่จันทบุรีก็ทำยังไงรู้ไหมครับ

ชะลอการออกใบสั่ง ส่วนใบสั่งที่ออกไปแล้วน่ะเหรอ นิรโทษกรรมย้อนหลังให้ด้วย
นิรโทษกรรมแปลว่าคนที่เคยผิดไม่ผิดแล้วใช่ไหม ใช่
แต่มันมีรายละเอียดนะเอาฟังหน่อยนะฮะคนเมืองจันทร์

ตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีครับเริ่มโครงการปันความสุขสู้ภัยโควิด
ให้สถานีตำรวจภูธรสิบห้าแห่งทั้งจังหวัดเลยนะนะครับลดการให้ใบสั่งกับประชาชน
แต่เน้นการว่ากล่าวตักเตือนแทนเพื่อลดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ
ที่กระทบอย่างหนักจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดด้วย
แต่โครงการนี้นะครับจะสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เดือนนี้แหละ
แต่อย่าคิดว่าทำผิดกฎจราจรทุกกรณีในจังหวัดจันทบุรีแล้วจะได้รับการยกเว้นไม่ออกใบสั่งนะ
ไม่ใช่นะมันมีหลักเกณฑ์หลักการอยู่คือตำรวจเขากำหนดไว้ว่าเมื่อพบผู้กระทำผิดกฎจราจรนะครับ
นะฮะคือ ให้เอาใบสั่งเนี่ยเขาจะออกใบสั่งให้ก่อนนะแต่คุณเนี่ยเอาใบสั่งมาติดต่อที่สถานีตำรวจ
มาให้พนักงานสอบสวนพิจารณาเขาจะเป็นคนพิจารณาว่าไอ้แบบนี้ข้อหานี้ว่ากล่าวตักเตือนไหวป่ะ
ถ้าว่ากล่าวตักเตือนได้ก็ตักเตือนกันไปแต่ถ้าข้อไหนหนักก็จะเปรียบเทียบปรับในอัตราโทษที่ต่ำสุด
คือต้องเข้าไปอบรมไปดูวิดีโอการเกิดอุบัติเหตุสิบข้อ

จากนั้นตำรวจจะมอบของที่ละลึกเออผมอยากเห็นไม่รู้อะไรนะ

เพื่อให้นำมาเตือนตัวเองไม่ให้ทำผิดกฎจราจรอีก
แต่ใครที่เข้าโครงการแล้วนะครับได้รับการตักเตือนแล้ว
แล้วทำผิดซ้ำอีกแล้วก็คราวนี้นะถูกดำเนินคดีแน่นอน
ส่วนใบสั่งตกค้างร่วม เก้าพัน ใบนะที่เมืองจันทร์นะ
ที่ออกก่อนโครงการนี้ก็จะนิรโทษกรรม
ให้ย้อนหลังวงเล็บในบางข้อหานะครับ
เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนครับ
จำได้ไหมล่ะมีอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้พี่จำไม่ได้

ทำไมออกใบสั่งจังเลยตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
คืออันนี้มันก็เป็นวิธีคิดแบบหนึ่งที่เขาเอามาปรับใช้

เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ด้วยนะคะ
แต่เราก็อย่าทำผิดกฎหมายดีกว่าเนอะ